เขาขับรถไปจอดข้างอนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วรถเขาเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ของสอสอ
ชื่อดังของพักฝั่งรัฐบาลด้วย

เขาเอาน้ำมันราดตัวเอง
แล้วก็ไปราดที่ฐานอนุสวรีประชาธิปไตย

กับเรื่องของการเมืองหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาพยายาม
จะเรียกร้องความถูกต้องมานานหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ แต่คนลุก

ครับคลิปนี้มีคนเอาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มเพื่อนตำรวจแฟนคลับ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ถือแกลลอนน้ำมันสักประมาณห้าลิตรไปยืน
อยู่ที่บริเวณฐานของอนุสวรีประชาธิปไตยเมื่อวานตอนห้าโมงเย็น
บางช่วงพยายามทำร้ายตัวเอง
สักพักหนึ่งเอาน้ำมันที่เตรียมมาราดฐานของอนุสวรีครับ
แล้วก็ราดใส่ตัวเองจนชุ่มในมือถือไฟแชคอยู่สภาพเตรียมพร้อมจุดเต็มที่
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็พยายามไปถามไปเจรจาว่าต้องการอะไร
เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาต้องการสิ่งที่มันถูกต้อง
แต่ไม่ได้อธิบายว่าสิ่งที่มันถูกต้องนั้นเขาหมายถึงเรื่องอะไร
ก่อนที่ฝั่งนี้ตำรวจก็ถ่ายคลิปไปพยายามจะเกลี้ยกล่อมดึงความสนใจ
ในมือของผู้ชายคนนี้ไปแล้วก็นำตัวไปสงบสติ
อารมณ์ที่โรงพักของสนสำราญราชนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อว่านายพรชัยอายุห้าสิบเก้าปี
ถามว่ามาทำไมเขาต้องการมาแสดงออกเพื่อความถูกต้องนี่แหละครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าความถูกต้องของเขามันหมายถึงอะไร
แล้วถามว่าทำไมรถของคุณถึงมีสติ๊กเกอร์สอสอคนดังของภาครัฐบาลอยู่

อันนี้ก็ไม่ยอมตอบว่าไปเกี่ยวข้องกับสอสอคนนั้นอย่างไรหรือว่ารัฐบาลอย่างไร
ขณะเดียวกันญาติของนายพรชัยนะฮะเขาทราบเรื่องก็เดินทางมาที่โรงพักครับนะ
ที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะเขาเสพข่าวกับเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองมากจนเกินไป
โอ้โห ดูข่าวมากเกินไปต้องการความถูกต้องต่าง

ทุกอย่างมันหลอมรวมเข้าไปในสมองเขาจิตใจเขาอย่างนี้ฮะ
ก็เลยมีการแสดงออกมาเป็นแบบนี้แหละ
ตำรวจก็เลยให้ญาตินำตัวคุณพรชัยไปรักษาที่โรงพยาบาล

กำชับให้ดีนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้ก็อย่าให้เขาดูทีวี
ว่าเสพข่าวมากเกินไปเพราะเกรงว่า

เรื่องของการฝักไฝ่ทางการเมือง
หรือว่ามีอุดมการทางการเมือง

เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของไม่ว่าคนไทย
หรือว่าชาวประเทศไหนก็ตาม